แกเลยล้างมาดิ แก เอาไล่ตัวมันก่อนเนาะ ไม่เป็นไร ข้าม มาทีก็ได้ จ้าจ้าลูกจ้าจ้าไม่ต้องโทษ กี่ตัวแม่นะ เอฟ ยี่สิบนาที เอฟ วินนะพี่แจ็คเนาะ
ผ่านมาไงเนี่ย ด้วย ติดเลยนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว